ทีนี้เราลองมาดูทางออกนะครับ
หากร่างรัฐมนูลที่ทางคณะกรรมการร่างรัฐมนูล
นำไปปรับปรุงแก้ไขแล้ว
ยังไม่ผ่านความเห็นชอบจากประชาชนในขั้นตอนของการทำประชามติ
สชนั้นก็ยังมีทางออกอีก ห้า แนวทางนะครับ

พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานั้นจะเลือกในแนวทางไหน ติดตามเรื่องนี้จากรายงานครับ สูตรที่หนึ่ง คสช.อาจใช้รัฐธรรมนูญฉบับชั่วคราวปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ไปก่อน โดยปรับเพิ่มมาตราที่จำเป็นเข้ามา ทั้งประเด็นที่มาของนายกรัฐมนตรี สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร และที่มาของสมาชิก
วุฒิสภา เพื่อการเลือกตั้งที่จะมีขึ้นในอนาคตอันใกล้ สูตรที่ สอง อาจให้กรรมการร่างรัฐธรรมนูญแก้ไขมาตราที่พรรคการเมืองและสังคม
วิพากษ์วิจารณ์แสดงความไม่เห็นด้วย
โดยกำหนดกรอบเวลาในการแก้ไข
เพื่อลดแรงเสียดทานทางการเมืองก่อนประกาศใช้
สูตรที่สาม นำเอารัฐธรรมนูญฉบับใดฉบับหนึ่งในอดีตมาบังคับใช้
แต่อาจจะปรับแก้เพื่อให้ตอบโจทย์ที่คณะรักษาความสงบแห่งชาติ
วางเอาไว้ในรัฐธรรมนูญชั่วคราวปี สองพันห้าร้อย
สูตรที่สี่ นำร่างรัฐธรรมนูญที่อาจมีสำรองไว้แล้ว

ซึ่งประเด็นนี้นายมีชัยระบุด้วยตัวเองว่า
หากร่างรัฐธรรมนูญฉบับที่เขาร่างขึ้นมาถูกคว่ำลง
ประชาชนก็อาจจะได้รัฐธรรมนูญที่โหดกว่า
และสูตรสุดท้ายสูตรที่ห้าคืออาจแต่งตั้งคณะกรรมการร่างรัฐธรรมนูญขึ้นมาใหม่
เพื่อยื้อเวลาของรัฐบาลออกไปอีก
ซึ่งทั้งหมดนี้จะอยู่ภายใต้เงื่อนไขที่ว่า
พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรี
จะไม่ยินยอมให้มีการทำประชามติอีก
เพราะไม่ต้องการเสียเงินอีก สามพัน ล้านบาทโดยเปล่าประโยชน์ ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน